เรื่องนี้ค่ะช่วงค่ำสิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่จังหวัดราชบุรีมีฝนตกหนักฝนฟ้าขนอง
แล้วพื้นที่ที่เป็นรอยต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอดำเนินสะดวก
ลมพัดแรงมากนะคะเสาไฟแรงสูงหักโค้น
แล้วก็ต้นมงต้นไม้เนี่ยโอ้โหล้มอะอย่างที่เห็นแบบนี้ ครับ
แต่คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูสารยายมอนที่ชาวบ้านเคารพนับถือก็อยู่แถวนั้น
คือรอบศาลเนี่ยต้นไม้ล้มหมดเลยแต่สารยังอยู่ดีปกติแบบนี้เลยค่ะ
นี่นะคะ ไม่เป็นอะไรเลยแบบนี้ ไม่เป็นอะไรเลย โอ้โห
ซึ่งแบบลมแรงมากอะชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังโอ้โห สารไม่เป็นไรเลยนะ นี่นะคะ อืม
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้ค่ะคุณปิยชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไปที่ศาลยายมอนนะคะ
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลบางป่าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ไปคุยกับนายสถิตหาบุภาอายุหกสิบสี่ปีชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับศาลยายมอนนะคะ
เล่าให้ฟังว่าจุดที่ตั้งศาลยายมอน ก็อยู่ใต้ต้นทองกลางอายุเป็นร้อยปีนะคะ
เคยเป็นที่ดินของยายมอนแต่เสียชีวิตไปเป็นร้อยปีแล้ว
มีอยู่ครั้งหนึ่งเจ้าของที่ดินคนใหม่จะมาตัดต้นไม้
ทั้งต้นทองหลางกับต้นสตือเพื่อขยายถนน
แต่ปรากฏว่าพอตกกลางคืนยายมอนเจ้าของที่ดินคนเก่า
ไปเข้าฝันเลยแล้วก็บอกเลยว่าอย่าตัดต้นไม้นะ
เดี๋ยวฉันจะไม่มีที่อยู่ แล้วให้โชคให้ลาบเจ้าของที่ดินคนใหม่ไป ครับ
คุณผู้ชมเจ้าของที่ดินคนใหม่ถูกลอตเตอรี่สองแสนกว่าบาทเลยนะ
เลยไม่ตัดต้นไม้แล้วค่ะ หลังจากนั้นมีคนรับซื้อมะพร้าวน้ำหอม
มาขอโชคขอลาบบ้างดูตัวเลขจากลายไม้
ปรากฏว่าก็ถูกลอตเตอรี่สามแสนกว่าบาทอะ
สุดท้ายเลยตัดสินใจตั้งศาลให้เลย
เรียกว่าสารใยมอนคนก็ไปขอโชคขอลาบกันอีกเยอะแยะมากมาย
แล้วได้โชคกันเยอะมากนะคะอย่างที่เห็นที่สารที่ให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้
ก็จะมีคนไปเอาของไปเส้นไหว้เยอะเลยอะค่ะเพราะว่าคนเขาถูกลอตเตอรี่กัน
มีทั้งชุดไทยมีทั้งน้ำแดงไปเส้นไหว้กันไม่เคยขาดเลยค่ะ
ตัดไม่ได้เพราะว่าถ้าตัดถ้าตัดเขาไปเข้าควันไอ้เจ้าของเดิมนะ
เขาว่าถ้าตัดถ้าโค้นถ้าตากดินเขาไม่มีที่อยู่
แล้วเขาก็ มาเริ่มจุดขอหวยกันอะไรกันเนี่ยถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
บางคนก็ไอ้คนใกล้ไม่ค่อยถูกหรอก ถูกกว่าคนไกล
เขาก็บางบางคนเขาก็มาเขย่าติ้วบ้างบางคนก็มาเอาเทียนส่งดูมั่งอะไรมั่งเงี้ย
แต่ไม่มีแป้งนะแต่ก่อนเขาก็เขาก็เอาเนี่ยเอาน้ำแดงเนี่ยมาไหว้ มาไหว้กันประจำ
น้ำแดงเนี่ยผลไม้นี่ แล้วก็บางทีแม่ค้าเขาก็เอาทุเรียนมั่ง แตงโมมั่งมาไว้
ด้านคนที่ดูแลสารยายมอนนะคะนางกาญจนาหาบุภาอายุห้าสิบหกปี
บอกว่าช่วงค่ำสิบแปดพฤษภาคมพายุฝนฟ้าขนอง
ต้นไม้ใหญ่หักโค้นต้นไม้เนี่ยโค้นทับบ้านเรือนเสียหายหลายสิบหลัง
ดับทั้งหมู่บ้านเธอก็คิดว่าสารยายมอนคงพังแน่
เพราะว่าลมแรงมากจริงจริงนี่นะคะ คือกิ่งไม้ต้นสตือกับต้นทองหลาง
หักโค้นลงมาหลายกิ่ง นางกาญจนาบอกว่าก็คุยกับแฟนนะว่าโอ้โห
สารยายมอนพังแน่ นี่ค่ะเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ออกไปดู ครับ
สารยายมอน เหมือนเดิมเลยค่ะ คนดูแลสารตกใจบอกเออขนาดแบบลมแรงขนาดนั้น
ต้นไม้อื่นเนี่ยหักโค้นขนาดนั้นสารอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ
นายจรูนติดตระกูลชัยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลบางป่าก็บอกว่า
ก่อนจะมีการตั้งสารยายมอนนะคะมีชาวบ้านหลายคนขับรถผ่านตรงเนี้ย
จะมีต้นสตือต้นทองหลางเห็นผู้หญิงเดินอยู่หันกลับไปมองอีกที
อ้าว หายไปแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยเล่าต่อต่อต่อต่อกันมา
แล้วก็บอกว่าตรงศาลตรงนี้ชอบมีงูมาขดตัวอยู่
แล้วเป็นงูตัวใหญ่เลยนะถนนที่ตั้งศาลก็เป็นทางโค้งด้วย
มันก็จะมีเรื่องอาถรรพ์คนขี่รถจักรยานยนต์ผ่านตรงนี้
บางคนบอกขี่มาช้าช้ารถล้มเฉยเลยทุกวันนี้รถที่ผ่านเส้นทางตรงเนี้ยค่ะ
ก็จะบีบแตรก็เป็นความเชื่อผ่านศาลยายมอนก็ต้องอะบีบแตรกันก่อน
มีที่พูดกับผมหลายคนบอกว่าแถวโค้งโค้งนี้มันมีใครเดินผู้ยิ่งอะ
เดินแล้วบางทีก็เห็นหน้าตาเป็นผู้หญิงแหละพอหันไปอีกทีก็ห้าอย่างเงี้ย
มีมีพูดอยู่สามคนประมาณสามสี่คนถนนนั้นมันเป็นโค้งพอดีนะ
หรือเขาจะยังไงไม่รู้ทีเขาบอกว่าขับมาล้มเองล้มโคมอย่างเงี้ย
บางทีผมทำอยู่ตรงนี้นะเดินมาทำถนนนี่ตรงนี้นะ
บางทีพลาดมานะล้มเห็นเห็นเลย แต่ล้มมาหลายหลายสิบคันนะตรงนี้
บอกรถล้มตรงนี้หลายสิบคันแล้ว คนที่ผ่านตรงนี้ก็ต้องส่งสัญญาณหน่อย ครับ
สารยายมอนตรงนี้นะคะส่วนใหญ่จะมีคนไปขอโชคขอลาบไปขอเลขเด็ด
ช่วงหัวค่ำช่วงเที่ยงคืนก็มีตีหนึ่งตีสองยังมาครับ
ล่าสุดมีคนถูกลอตเตอรี่งวดล่าสุดนี้เลยเอาโต๊ะเครื่องแป้งใหม่ไปถวายค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลองดูบ้างนี่เสี่ยงเซียมซี
ขอโชคขอลาบดูบ้าง ได้มาได้เลขสองตัวมา คุณปียชาตินะฮะ
ครับก็ดูเลขจากนี่ไม่บอกเลข
ให้ดูภาพเอา ดูสิปียชาติ อืม นี่ ส่วนใหญ่อะ
คนก็จะไปจุดเทียนส่องดูตอนกลางคืนด้วยนะคะครับ
แล้วก็ไปดูตามลายไม้ว่ามีเลขอะไรใครที่ได้โชคได้ลาบไป
ก็จะนำของที่เชื่อว่ายายมอนชื่นชอบมาเส้นไหว้ เช่นทุเรียนแตงโมน้ำแดง
ไทยประทัดแต่ไม่จุดประทัดนะคะต้องไปจุดที่อื่น
เพราะชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวยายมอนตกใจอ่า
ตอนที่ทีมข่าวของเราไปก็มีลมพัดแรงค่ะบรรยากาศก็ชวนขนลุกเหมือนกัน
ทีมข่าวบอกนะคะก็ได้เลขมาแล้วเดี๋ยวถ้าได้โชคได้ลาบ
ก็จะต้องกลับไปที่ศาลยายมอนอีกรอบหนึ่งนะคะครับ